มีข่าวเข้มข้นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะครับ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันก่อนนะครับ

แหกโค้งไปชนท้ายคันหน้าไม่พอ

อันนี้เป็นกล้องหลังของคันที่ถูกชน
มีกล้องหน้านี่กล้องหน้าของกระบะค่ะ

เหตุการณ์นี้มีคนตายนะคะคุณผู้ชม
ซึ่ง กล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าของรถคันที่ถูกชนกับรถคันที่ชนเนี่ย

จุดที่เกิดเหตุอยู่หน้าหมู่บ้านจัดสรร
ริมถนนสายวัดศรีวารีน้อย
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เกิดเหตุการณ์เนี่ยตอนเย็นเมื่อวานประมาณห้าโมงครึ่ง
ซึ่งตำรวจสพบางพลีเนี่ยนะคะ
รวมถึงกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบ

อีซูซูแคปสีดำพุ่งอัดชนกำแพงรั้วของหมู่บ้าน
โอ้โหสภาพนี้เลยคุณผู้ชม
ตรงนั้นมันมีโครงป้ายโฆษณาค่ะขนาดใหญ่อยู่

ด้านหน้ารถด้านขวาเนี่ยพังยับเลยนะ
แล้วในซากรถเนี่ยเจอร่างของคนขับค่ะ
ก็คือนายวัชรพงศ์สนเสียงอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นชาวสุรินทร์เสียชีวิตอยู่
แล้วสภาพเนี่ยคุณผู้ชมด้วยความเคารพแล้วก็ขออภัยนะ
ท่อนบนหายไปมีมันสมองปนเลือดกระจายเปื้อนอยู่หน้ารถ
แล้วก็กำแพงรั้วของหมู่บ้านด้วยสยดสยองมากนะคะ

แล้วก็มาลากดึงตัวรถออกจากจุดที่พุ่งชนตรงนี้
แล้วก็ใช้เครื่องตัดถ่างตัดโครงเหล็กซากรถ
เพื่อนำร่างของผู้ตายออกมานะคะ
ห่างจากจุดตรงนี้ก็มีกระบะอีกคันนึงที่โดนชน
เป็นอีซูซูสี่ประตูสีเทาค่ะ
สภาพเนี่ยรถข้างซ้ายดูสิคะด้านหลังตรงนี้เนี่ยโดนชนพังนะคะ
คนขับคือนายนัทธวุฒิจำปาบุรี
ทีนี้จากการสอบถามกระบะคันที่โดนชนก็ไปถามคน
ขับรถ เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตัวเขาเนี่ยเพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับบ้านตอนนั้นเนี่ยเขาก็ขี่กระบะขับกระบะมาตามทางจู่ๆมันมีเสียงดังโครม ครับ
แล้วก็โดนแรงกระแทกรถของเขาเนี่ยถลายพุ่งสวนเลนมาอีกฝั่งหนึ่ง
โชคดีนะที่อีกฝั่งนึงไม่มีรถสวนมา
ไม่อย่างนั้นเกิดการประสานงากันแน่นอน
ทีนี้ตัวคุณนัทธวุฒิลงมาจากรถ
เห็นว่ารถกระบะคันดำคู่กรณีเนี่ยพุ่งชนกำแพงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าคนที่ขับกระบะไปพุ่งชนคันอื่นเนี่ย
เขาไปขอยืมรถกระบะของเพื่อนมา
เราก็เลยไปสอบถามเจ้าของรถกระบะตัวจริง

เจ้าของรถกระบะก็คือนายกัณหาวงเวียน
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวผู้ตายเนี่ยก็คือนายวัชรพงศ์เนี่ยนะคะ
มาขอยืมรถจะไปรับแฟนที่แถวลาดกระบัง
แล้วตัวคุณกัณหาเจ้าของรถก็ให้ยืม

บอกว่านายวัชรพงศ์เขาชอบดื่มเหล้า
ก่อนช่วงเกิดเหตุเนี่ยช่วงสายเนี่ยนะคะ
ทางตัวผู้ตายดื่มเหล้าไปพอสมควร

พอตอนเย็นผู้ตายมาขอยืมรถบอกว่าเดี๋ยวจะขับไปรับแฟน

กล้องหน้ารถกล้องหลังรถคุณผู้ชมบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ก็เอาภาพเหตุการณ์มาเป็นหลักฐาน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ